มีพยงพายุอะไรเข้ามาเนี่ยพื้นที่ได้รับผลกระทบมีอยู่หลายพื้นที่
โอ้โหกรุงเทพเมื่อสักครู่นี้ฟ้ามืดเลย โอ้โหวันนี้หนักมากหนักอยู่ช่วงเย็นที่กรุงเทพนะฮะ
ท่านอยู่ที่ไหนเป็นอย่างไรกันบ้างบอกกันหน่อยกันแล้วกันนะครับ
สระบุรีเมื่อคืนนี้ประมาณเที่ยงคืนเนี่ยนี่ฮะนี่คือกุฏิของพระนะครับ
อยู่ริมแม่น้ำป่าศักดิ์แล้วน้ำเนี่ยมันซัดตะลิ่งเนี่ยพังทลาย
แล้วก็กุฏิเนี่ยลงมาเนี่ยห้าหลัง พระท่านก็ บาดเจ็บไปรูปหนึ่งนะครับ
ท่านผู้ชมครับนี่เที่ยงคืนที่ผ่านมาครับ
วัดบ้านกอกตำบลบ้านแก้งอำเภอเฉลิมพระเกียรติที่สระบุรีนะครับ
คือกุฏิพระเนี่ยอยู่ที่ตลิ่งริมแม่น้ำป่าศักดิ์ ค่ะ
แล้วริมตลิ่งเนี่ยถูกน้ำกัดซะหมดเลยดินมันซุดฮะ กุฏิก็เลย ถล่มลงมาตรงนี้นะครับ
นี่ฮะเมื่อคืนนี้ยุ่งเลยครับทุกผู้ชมครับคือทีแรกเนี่ย
กุฏิถล่มไปสามหลังก่อนนะฮะหนึ่งในสามหลังมีหลวงพ่อวัยเจ็ดสิบห้าปี
ซึ่งท่านอาภาษณ์อยู่ในกุฏิท่านเดินไม่ค่อยได้เนี่ย
บาดเจ็บไปด้วยนะครับ ศีรษะแตกนะครับ
ก็ต้องนำส่งโรงพยาบาลนะฮะนี่ฮะพระรูปนี้นะครับ
ท่านบาดเจ็บนะครับแต่ก็ไปช่วยกันทันฮะ
นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ หลังจากนั้นระหว่างที่กำลังช่วยเหลือกันอยู่เนี่ย
อีกสองหลังเนี่ยซุดลงไปต่อหน้าต่อตาเลยครับทุกผู้ชมครับ
มาช่วยทีนี้กำลังจะเอาพระขึ้นมาตึกตรงนี้ก็ถล่มพอดีเลย
กุฏินี้ก็ถล่มลงไปผมก็วิ่งขึ้นมากับพระนะครับ
วิ่งเหมือนวิ่งหนีอะไรเสียงถล่มแรงเนี่ยผมก็ทั้งพระอยู่บนเป

ก็เยอะครับตามริมตลิ่งต้นไม้เยอะอยู่ครับก็ร่วงลงไป
ท่านจ้าวาดวัดบ้านกอกบอกว่าเกือบเที่ยงคืนนะฮะเมื่อคืนนี้
คือที่วัดมีพระจำพรรษาอยู่เก้ารูปนะฮะนี่ฮะ
สักเที่ยงคืนเนี่ยเจ้าวาดบอกได้ยินเสียงไม้มันลั่นแบบเปรี้ยติดต่อกันหลายครั้ง
ท่านก็ออกมาดูนะเพราะว่ากุฏิเนี่ยอยู่ริมตลิ่งปรากฏว่ากุฏิหลังริมสุดเนี่ยนะฮะ
มันซุดลงไปในแม่น้ำป่าศักดิ์นะตอนนั้นท่านก็รีบกระดงกระโดดอะไรออกมาจากกุฏิกันนะครับ
กุฏิเจ้าวาดเองก็ซุดลงไปด้วยนะครับพระที่อาภาษณ์เนี่ยท่านไหลตกน้ำไปพร้อมกับกุฏินะฮะ
แล้วต้องไปช่วยกันขึ้นมาครับระหว่างนั้นสามหลังไปแล้วตอนไปช่วยพระรูปหนึ่งขึ้นมาจากน้ำเนี่ย

ได้ยินเสียงดัง เสียงกิ๊กกิ๊กกิ๊กก็นึกว่าเสียงอะไรมันร้อง เออแล้วไง
ก็เลยออกมาดู ครับ อ้าวพอออกมาดูได้ยินเสียงกุฏิหลังริมมันลงไป
พอกุฏิหลังนั้นลงกระโดดเราก็ลงมาจากกุฏิหลังนั้นมันก็
พอลงมาพ้นบันไดมันก็ลงไปเลย ไหลตามไปหมดเลย แล้วแล้วท่านรู้รู้ล่วงหน้าไหม
ว่ามันจะจะจะดินสุดเนี่ย คิดว่ามันจะต้อง น้ำมันยุบลงเยอะ ต้อง
ดินมันแตก คือสระบุรีช่วงเนี้ยฝนไม่ได้ตกมาหนัก อ่า ค่ะ
น้ำท่วมหนักในช่วงเตี้ยนหมู่เนี่ยผ่านไปแล้วก่อนหน้านี้แม่น้ำป่าศักดิ์เนี่ย
น้ำขึ้นสูงมากแล้วน้ำมันท่วมขังแถวนี้ตอนเนี้ยน้ำในแม่น้ำป่าศักดิ์มันลดลง ค่ะ
ทีนี้พอน้ำลดลงดินริมตลิ่งที่ถูกกัดซะตั้งแต่ตอนน้ำมาเยอะแล้วน้ำท่วมขังอยู่เนี่ยนี่ฮะ
ดินมันเลยซุดตามน้ำไปด้วย เห็นไหมฮะ คือมุมเนี้ยจะเห็นชัดเลยอะ
ว่าซุดไหลลงไปอะนะคะ แล้วน้ำมันลดหวบลงไปเลยเห็นไหม
ทีนี้ดินมันแบบมันอ่อนมันนิ่มแล้วตอนที่น้ำท่วมขังอยู่เนี่ยซุดลงไปกุฏิห้าหลังก็เลยลงไปด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจวันนี้ก็มากั้นพื้นที่กันนะฮะคือทางประหลัดอำเภอในพื้นที่บอกว่า
จากที่วัดแห่งนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องไปสำรวจบ้านเรือนชาวบ้านอยู่ริมตลิ่งที่แม่น้ำป่าศักดิ์ด้วย
เดี๋ยวต้องไปแจ้งเตือนกันแล้วล่ะที่ไหนเนี่ยเผื่อจะซุดอะไรลงไปอีกนี่ฮะ
นี่โอ้โหคือหลายจุดนะฮะบ้านเรือนของชาวบ้านริมแม่น้ำป่าศักดิ์
หลังนี้นี่ นี่ไปแล้วครึ่งหลังหลังนี้

เพราะว่าดินนี่ก็ซุดไปเรื่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
โอ้โหคือชาวบ้านที่อยู่แถวนี้นะฮะใกล้
ใกล้วัดหงดาราวาสเนี่ยบอกว่า
แถวนี้นะเกิดเหตุดินสไลด์
แล้วบ้านพังลงไปเนี่ยตั้งแต่เที่ยงเมื่อวานนี้นะ
วัดที่เราดูเมื่อสักครู่นี้วัดบ้านกอกเนี่ยเมื่อเที่ยงคืน
แต่แถวนี้ตั้งแต่เที่ยงวันเมื่อวาน
เราดูสภาพน้ำเอ๊ะทำไมน้ำมันลงผิดปกติ
แล้วตรงบ้านน้าสะพ้ายกอไผ่มันมีแล้วมันดังดั้นปุ๊บลงมา

แล้วสักพักหนึ่งได้ยินมองข้ามมาฝั่งนี้

ต้นไม้ก็เลยตะโกนจากฝั่งฝากตรงข้ามเนี่ย

เสาหลุดออกไปแล้วกำลังจะไอ้นี่แต่
แต่โซนนี้คือยังพยุงเสาทุกต้นอยู่
ก็ยังขนของขนอะไรลงมาได้อยู่เขามี

เหมือนเขาปล่อยน้ำลงเขานั่นปล่อยน้ำลงไหวอะ
อ๋อเร่งน้ำ เร่งน้ำลงระบายลงไว
ลงทีเดียวเมื่อวานนี้เป็นเมตรเลยนะ
มันพอเสร็จเสร็จปุ๊บลงไม้เป็นเมตรเสร็จปุ๊บ
แล้วดินมันก็ต้องสไลด์
ตอนนี้ทางกรมเจ้าท่ากับทางอำเภอและทางจังหวัด
ก็เริ่มออกสำรวจพื้นที่
ของชาวบ้านที่อยู่ริมตลิ่งของแม่น้ำป่าศักดิ์แล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ต้องสำรวจบ้านเรือนของท่านด้วยนะฮะ
คือบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำเนี่ย
ต้องลงเข็มลงเสาเข็มแบบอย่างนี้จะชัวร์หน่อย
แต่ถ้าเกิดสร้างอยู่บนดินเลยเนี่ยโอกาสซุดลงไปอย่างนี้

ว่าแม่น้ำป่าศักดิ์เนี่ยตลิ่งจะสูงมาก

รายการคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากคุณภาคภูมิที่คุณภาคภูมิถามไปว่า